หย่อนนี่ไม่ใช่หนังตาหน้าก็หย่อน
อายุมากขึ้น โอ๊ย ไม่แก้ให้อ๋อไม่แก้

ยอมรับความจริง

บางทีก็ฝืนสังขารไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
เพราะบางทีเราจะอ่านหนังสือมันเป็นอุปสรรคนะ
มันเหมือนอะไรมาบังตาอยู่อะ
แต่เรื่องนี้เราจะดูแลป้องกันยังไง
ไปติดตามกับหมอแหลปแพนด้าในซิตคอมสนุกเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
คืนหลังไว้ก่อน

เลยนะพี่ โสสละ
โอ้ยตาล่าเยี่ยมจริง
วันนี้สมแล้วที่อดนอน
เฮ้ยเยี่ยมจริงเว้ย พ่อ ยังไม่นอน

แล้ว แม่ พ่อข

ถามจริงๆนะ แอบแทง

น่อย โอ้โห อย่าให้

โอ้โหแม่สาระเยี่ยมมันต้องอย่างนี้ดิโอ้โห
โซฟาแบบนี้สงสัยเมื่อคืนคงไม่ได้นอนแหงเลย

โหไหวไหมเนี่ย ดูสภาพสิ ไหนเมื่อคืนบอกว่าดูจบแล้วจะขึ้นไปนอนไง
บอลมันแพ้อะแม่พ่อก็เลยนอนไม่หลับ
สภาพอย่างกับซอมบี้ขนาดนี้ไปทำงานไหวไหมเนี่ย

หนังตาหย่อนขนาดนี้ไม่ต้องนอนแล้ว

อีกนิดหนึ่งขอบตาก็จะเหมือนหมอแหลบแล้วนะครับคุณพี่
โอ้ยไม่ต้องไปเอาแม่พ่อแค่อดนอ

ไปหาหมอเถอะครับพี่ เปลือกตาหย่อนแบบนี้มันอันตรายนะครับ แต่สามารถแก้ไขได้ ใช่ไหมครับ หมอแลบครับ

กำลังเผชิญเรื่องเปลือกตาหย่อนเนี่ยต้องมาฟังนะครับ
เพราะผิวหนังที่เปลือกตาหย่อนเกิดจากความเสื่อมตามอายุ
ของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันธุ์ของผิวหนัง
หรือหน้าผากเนี่ยมีการยืดออกและหย่อนลงมาบางลูกตาเนี่ย

ทำให้ชั้นตาเนี่ยเล็กลงรู้สึกลืมตาไม่ค่อยขึ้นครับ
หนักตาจนต้องพยายามเบิ่งตาตลอด
ในบางกรณีนะครับขนตาเนี่ยนะครับ
ถูกหนังตาที่หย่อนกดลงและม้วนเข้าข้างใน
ทำให้กระจกตาตรงตาดำเป็นแผลหรือระคายเคืองได้ครับ
ซึ่งหนังตาตกเนี่ยจะมีสาเหตุที่พบบ่อยก็คือ

หรือกล้ามเนื้อยกเปลือกตาหลุดจากตำแหน่งที่เกาะครับ
ซึ่งภาวะเปลือกตาหย่อนสามารถแก้ไขได้
โดยการผ่าตัดเปลือกตาครับ
โดยเลือกตัดบริเวณหนังตาที่ห้อยย้อยลงมาเนี่ยออก
รอยแผลผ่าตัดจะซ่อนอยู่ตรงบริเวณชั้นตา
ระหว่างการผ่าตัดอาจจะมีการนำไขมันส่วนเกิน
ที่ทำให้เปลือกตาอูมออกได้ด้วยครับ
ก่อนที่จะเย็บปิดแผลตรงชั้นตาให้สวยงามและมีความเป็นธรรมชาติ
ผู้ป่วยจะมีอาการบวมหรือเขียวช้ำบริเวณที่ผ่าตัด
ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์
หลังจากนั้นอาการก็จะดีขึ้น
หนังตาตกไม่สามารถป้องกันได้นะครับ
ฉะนั้นวัยเก่าทั้งหลายต้องหมั่นสังเกตเปลือกตาของเราอยู่เสมอ
หรือสังเกตว่าการมองของเราเนี่ยแคบลงเพราะมีอะไรมาบังทัศนวิสัยหรือเปล่า
ถ้าใช่ควรรีบมาตรวจเช็คสุขภาพตากับจักษุแพทย์นะครับ
เพราะภายใต้สุขภาพของคุณ อาจมีโรคร้ายหลบซ่อนอยู่ครับ